กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายจักรพลตั้งสุทธิธรรม
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย
ในการอภิปราย ทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจตามรายบุคคลตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
ของรัฐธรรมนูลครั้งนี้ คือการตัดสินชะตาชีวิตของคณะรัฐมนตรี
ภายใต้การบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ผมในนามประชาชนคนไทยทั้งประเทศ วันนี้ครับจะมาขอใช้เวลามีค่า
เพื่อขออภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ในข้อหาสร้างความล้มเหลว
และทำให้ภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทยพังแบบไร้ค่าและไม่เป็นท่า
ทำให้ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจลังท้ายในอาเซียน
เนื่องจากท่านนายกไม่เคยใช้สมองไร้ภูมิปัญญา
และไร้องค์ความรู้ในการบริหารประเทศและบริหารราชการแผ่นดิน
ผมขอใช้อนุญาตขออนุญาตใช้สภาอันทรงเกียรติแห่งนี้
ที่เราเรียกว่าสัปปายะสภาสถาน
เป็นสถานที่ในการสับประยุทธ์ ให้คาสถานในคืนนี้ครับ

ท่านประธานครับอยากให้มาลองคิดภาพรวมกันครับ
ในจักรวาลอื่นที่ไม่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ประเทศไทยเราจะเจริญขนาดไหน
ประชาชนจะกินดีอยู่ดีขนาดไหน
คุณภาพชีวิตประชาชนจะเป็นอย่างไร
เหลื่อมล้ำจะสูงเท่าประเทศไทย

จักรวาลที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชา
กำลังนำนำพาประเทศไทยไปสู่ความร่มจมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ณทุกวันนี้เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจทั้งสี่ตัวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนของภาครัฐ

และการลงทุนภาคเอกชนโดยเฉพาะในภาคของการท่องเที่ยว

โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวที่จะเหมือนฟื้นตัว
แต่ก็ล่อแร่ล่อแร่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
มาตรการทั้งหมดของภาครัฐที่เคยที่กำหนดออกมา
ไม่ได้ขับเคลื่อนชีวิตของพ่อแม่พี่น้องไปข้างหน้าเลย
กับทำให้ประชาชนทุกคนตกต่ำและถอยหลังลงลงคลอง

ที่เราเชื่อและถือมาตลอดว่าเป็นฮีโร่ในเศรษฐกิจไทย
อย่างการท่องเที่ยวที่เคยมีมูลค่าสามล้านล้านบาท
ปัจจุบันมีค่าเพียง ศูนย์จุดสาม ล้านล้านบาท
ซึ่งมีจำนวนผู้เกี่ยวข้องกับภาคธุรกิจนี้นะฮะถึง สองจุดเจ็ด ล้านคน

จากการท่องเที่ยวหายไปอย่างมหาศาล
ทั้งหมดนี้คือการบริหารแบบประยุทธ์ประยุทธ์ครับ

ไม่มีการเตรียมพร้อมในการรับมือป้องกัน

จักรวาลที่มีประยุทธ์จันโอชาเป็นนายก

โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวเป็นอย่างไรบ้าง

หรือตลอด สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมา

ที่ผ่านมาช่วยชีวิตประเทศไทยมาตลอด

เรามาย้อนดูความล้มเหลว

ผลงานแห่งความล้มเหลวโดยสมบูรณ์
ที่รัฐบาลประยุทธ์ทำหน้าตามันเป็นอย่างไร
ย้อนไปตั้งแต่โควิดระลอกที่หนึ่งนะครับ
ประมาณเดือนมีนาคมของปีหกสาม
ท่านได้ประกาศล็อกดาวน์ประเทศไทย

ซึ่งการท่องเที่ยวทั้งหมดทำได้เพียงห้าแสนล้านบาท
จากที่ควรจะเป็น แปดแสนล้านบาท

ในช่วงของการที่ปิดเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร

ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายประชากรครั้งใหญ่
จากกรุงเทพกลับสู่ภูมิมรำเนา
ทำให้มีผู้สัมผัสเชื้อกระจายไปทั่วประเทศ
จนทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว

และสูญเสียรายได้ทันที หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท

ผมขอพาท่านประธานย้อนไปไตรมาสที่สองของปีหกสาม
รายได้จากนักท่องเที่ยวนั้นหายไปถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์

เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นการแค่ล้มธรรมดา
แต่เป็นล้มหายและยังโดนธรณีสูบเข้าไปอีก
โดยรายได้จากการท่องเที่ยวหายไป เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์

แล้วมองไปยังตัวเลขในภาคของการท่องเที่ยวนะครับ
นั่นคือไม่มีรายได้เข้ามาแม้แต่บาทเดียว
เป็นการปิดเมืองปิดประเทศที่ไม่รอบครอบ

และประชาชนที่อยู่ในภาคแรงงานนั้น
ถึงแม้ครับว่าทางพรรคเพื่อไทยจะเห็นด้วยครับว่าการปิดประเทศเป็นสิ่งที่จำเป็น
เพื่อเป็นการควบคุมการระบาดทั่วประเทศ

แล้วผมก็ทราบว่าท่านท่านก็จะใช้ข้ออ้างเนี่ยครับแถแถ

คนที่ใช้อำนาจในการใช้คำสั่งดังกล่าวนั้น

และไม่มีนโยบายในเชิงลุกนะครับ
ที่จะเพื่อนฟูประเทศในช่วงเวลาดังกล่าว

แต่ไทยควรจะเตรียมพร้อมเพื่อจะเปิดประเทศ

ที่แรกๆของโลกที่นักท่องเที่ยวจะเลือกเดินทางมา

โดยใช้วิทยาศาสตร์เป็นตัวกั้นตัวอ้างอิง
ไม่ได้ใช้วิธีทางสาธารณสุขอย่างถูกต้อง

ท่านประกาศเพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้
ควรจะใช้การจัดการบริหารทางการแพทย์

ท่านต้องตอบคำถามของประชาชนด้วยเช่นกัน
ว่าท่านจะทนฝืนอยู่อีกนานแค่ไหน

และท่านไร้น้ำยาในการบริหารประเทศครับ

ได้ลากยาวถึงไตรมาสที่สามครับท่านประธาน

ถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท

และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน

ที่จะเข้ามาพำนักในประเทศไทยหรือไม่

ทำให้ประชาชนทั่วประเทศเกิดขวัญภาวะ

ทำลายเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องตลอดมา
อีกทั้งพรกรเงินกู้โควิดนะ

ซึ่งมีวงเงินถึง หนึ่งจุดห้าห้า ล้านบาท

ทำให้ประเทศไทยจากที่มีอาการหนักอยู่แล้ว

มีอาการโคม่าโดยทันที

ท่านประธานครับสำนวนโบราณนะฮะเขากล่าวไว้ว่า ความซื่อตรง ต่อตนเป็นหลักการที่ดีที่สุด
แต่ท่านประยุทธ์จันโอชาครับไม่ได้ยืนอยู่บนหลักของความซื่อตรง
แต่ท่านกำลังหลงอยู่กับการกู้และผานเงินของประเทศมากกว่า
และมาตรการปิดประเทศนะครับก็ยังหลอกหลอนภาคการท่องเที่ยวของไทยมาอย่างต่อเนื่อง
การปิดประเทศกระทบจังหวัดการท่องเที่ยวหลักเป็นพิเศษ
ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพังงากระบี่สุราษฎร์ชลบุรีกรุงเทพและจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งแม้ในระยะฟื้นตัวก็ยังมีรายได้ที่ลดลงขณะเดียวกันถึง แปดสิบ
ผู้คนที่อยู่ใน ฟิลของการท่องเที่ยวนะครับ ไปไม่ได้
ในเรื่องของการจ้างงานในทุกสาขานะครับ
โดยเฉพาะ ที่พักแรมโรงแรมร้านอาหารสถานบันเทิงผับบาร์
หรือบริกรต่างที่ทำงานอยู่ในภาคแรงงานนั้นทั้งหมด
ภาคของการท่องเที่ยวพังหมด แสดงให้เห็นถึงมาตรการการปิดประเทศนั้น
เป็นยาแรงที่หวังแค่ผลข้างเคียงเพื่อท่านจะได้รอด
แต่ผิดพลาดในการตัดสินใจที่ทำให้เศรษฐกิจเดินต่อได้
ผมถือว่าท่านนายกนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีที่ขยันมากนะครับ
เพราะท่านขยันสร้างวิกฤต สร้างปัญหาและไม่ได้สร้างขยัน
ในการที่ไม่สร้างประโยชน์ให้ประเทศไทยเสมอมา
นอกจากนี้ครับมาตรการการท่องเที่ยวอื่นๆนะครับ
ที่ท่าดีทีเหลวคำพูดดูสวยหรูนะครับ
หลอกให้ภาคธุรกิจนะครับต้อง เหมือนจกตาพวกเขา
ครับว่าเวลาเขาลงทุนเขาต้องไปฟื้นต้นทุนใหม่เขาต้องกลับมาจ้างใหม่นะครับ
วัตถุดิบใหม่ในการจะมากักตุนต่างๆเพื่อจะเปิดใหม่อีกครั้งก็ทำไม่ได้นะครับ
ที่ทำให้ผู้ประกอบการทั่วประเทศเนี่ยจัดการวางแผน
สตาร์ทธุรกิจของเขาอีกครั้งไม่ว่าจะไปกู้ใช้เงินก้อนสุดท้าย
หลังพิงกำแพงหัวชนฝาแล้วเพื่อจะเอาเงินก้อนสุดท้าย
เอาตัวรอดได้ในนั้นแต่ด้วยการการวางแผนที่ผิดพลาดของพวกท่าน
ที่เกินกว่าที่ประชาชนจะสามารถเข้าถึงและไปล่วงรู้ความรู้ของคุณได้
ผิดพลาดทั้งด้านสาธารณสุขด้านเศรษฐกิจ
ท่านจำได้ไหมครับการอภิปรายครั้งที่แล้วของผม
ผมได้ให้ฉายา รัฐบาลว่าท่านเป็นพระบิดาแห่งการเสียค่าโง่ของประเทศไทย
หากท่านจำกันได้นะครับเนื่องจากการฉีดวัคซีนที่ไม่ครบโดส
ทำให้เราเสียค่าโง่ตรงนั้นไปมากกว่า สี่จุดเก้า ล้านแสนล้านบาทขออภัยครับ
และมูลค่าเศรษฐกิจโดยรวมนะครับในภาคการท่องเที่ยวตั้งแต่ปี หกสาม ปี หกสี่ ปี หกห้า
มีมูลค่ามากกว่า สามจุดห้า ล้านล้านบาทที่เสียหายไป
ต่อมาครับ ยังไม่จบยังมีเพิ่มอีกครับ
ไปพิจารณาในการค่าเหยียบแผ่นดินนะครับซึ่งผมเรียกว่ามันเป็นค่าอุปสรรค
ในการเดินทางของนักท่องเที่ยวนะครับที่ถูกวิจารณ์ยับทั้งในและต่างประเทศ
และในทุกภาคส่วนขององค์กร ท่านได้เพิ่มต้นทุนของนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
ไหนจะมีเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในในประเทศนะครับ
ต้นทุนสินค้าต้นน้ำต่างที่เพิ่มขึ้น
ทำให้วัตถุดิบบางตัวขาดแคลน
ท่านนายกก็ยังคิดที่จะไปเก็บค่าเหยียบแผ่นดินนะครับ
ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีการยกเลิก
ทั้งๆที่มีคนต่อต้านมากมายในภาคธุรกิจนี้ของเรานะครับ
ทั้งหมดนี้เป็นแค่ตัวอย่างของวิธีคิดของผู้บริหาร
ที่บริหารประเทศไม่เป็น ไม่มีความสามารถ
ความสามารถในการตัดสินใจเป็นศูนย์
ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อยากจะผลักดันไปให้ประเทศไทยนะครับ
ประกาศว่าท่านนายกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยนะครับเป็นผู้นำที่ไร้ความสามารถที่สุด
ในประวัติศาสตร์ไทยที่เราเคยมีมา
ผลกระทบจากการบริหารประเทศครับ ยกตัวอย่างเพิ่มเติม
อย่างเช่นในบ้านผมนะครับห้างกาดสวนแก้ว
ที่มีอายุยาวนานกว่า สามสิบ ปี คงไว้ซึ่งประวัติศาสตร์อันยาวนาน
ต้องปิดตัวไปเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎานะครับเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว
อีกขณะเดียวกันครับห้างพรมเรมาด้าครับจังหวัดเชียงใหม่เช่นกัน
ได้ประกาศปิดตัวชั่วคราวเพราะถูกตัดไฟ
เนื่องจากปัญหาด้านเศรษฐกิจและขาดทุนสะสมมาเป็นเวลานาน
ไปที่ไหนอีกครับ ห้างพันทิพย์นะครับสาขาประตูน้ำ
ที่เป็นห้างที่เหงาไร้คนเดินเงียบเหงาทั้งห้างครับ
ยกตัวอย่างอีกที่ครับมีที่โคราชห้างคลังพลาซ่าสาขาอัสดางนะครับ
ที่เปิดมาถึงหกสิบปีได้ประกาศปิดตัวไปวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
นี่เป็นตัวอย่างเล็กแต่ได้พรากน้ำตาแห่งความเจ็บช้ำ
พวกเราผู้ประกอบการทั้งภาคแรงงาน
ให้เห็นถึงความล้มเหลวในการบริหารประเทศของท่านในยุคระบาด
การบริหารช่วยเหลือนโยบายต่างที่ออกมาช้า
ปัญหาหลายครั้งก็มีรัฐบาลทำให้ปัญหานั้นกระทืบ
ให้พวกเราผู้ประกอบการในภาคการท่องเที่ยวเจ็บช้ำเข้าไปอีกเรื่อยๆ
เรามาดูกันไหมครับว่าบาดแผลที่รัฐบาลได้สร้างไว้กับประชาชนทั้งหมด
พวกเราเนี่ยแสนเจ็บปวดในภาคเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอย่างไร
บาดแผลที่หนึ่งครับ ตัวเลขของผู้ว่างงานนะครับ
ท่านได้สามารถสร้างตัวเลขของผู้ว่างงานนะครับ
ได้สามารถสร้างได้แตะได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ด แสนคน
และผู้เสมือนว่างงานในระบบนะครับพุ่งแตะ สามจุดเจ็ดแปด ล้านคน
ซึ่งสะท้อนถึงสะท้อนถึงความเปราะบางในตลาดแรงงานและการบริหารจัดการประเทศของรัฐบาล
รัฐบาลนี้ครับยังถูกซ้ำด้วยเงินเฟ้อที่เกิดขึ้น
เมื่อต้นเดือนมิถุนายนหกห้าซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่ง
ที่คนไทยทั้งประเทศต้องเผชิญกับการปรับราคาขึ้นทั้งอุปโภคและบริโภค
เป็นการปรับราคาขึ้นแบบยกแผง
ดังวาทกรรมยอดฮิตที่เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้นะครับคือแพงทั้งแผ่นดิน
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าครัวเรือนของใช้ส่วนตัว
ต้นทุนสำหรับการประกอบสมาอาชีพทุกอาชีพทองก็ขึ้นน้ำมันพุ่งหมูแพง
แต่ค่าแรงเสียดายครับย้อนแย้งไม่เคยขึ้นตามราคาต้นทุนดังกล่าว
ทั้งหมดมาคือต้นทุนของการใช้ชีวิตของพวกเราประชาชนทุกคนครับ
แต่รัฐบาลกลับเพิกเฉย นอกจากข้างนี้ไม่รู้จักมีหาแนวคิดในการจะลดต้นทุน
อีกด้านหนึ่งท่านก็ยังไม่มีแนวคิดในหรือความสามารถในการจะหารายได้ให้พวกเขา
นี่คือสิ่งที่รัฐบาลควรทำหรือไม่ และสิ่งที่สะท้อนใจมันเหมือนกับว่าท่านทำกับแค่
มอบให้เอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องของคุณ บาดแผลที่สองครับ
ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่หดตัวลงและปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีหกห้านะครับปรับลดลงมาอยู่ที่ระดับ สี่สิบสี่จุดสาม
จากระดับ สี่สิบสี่จุดเจ็ด ในเดือนก่อนหน้าโดยปรับลดทั้งดัชนีความเชื่อมั่น
ผู้บริโภคในปัจจุบันและจะเกิดขึ้นในอนาคต
เหมือน ดาบคมที่ฟันล่างเราทั้งซ้ำสอง ทั้งทั้งที่แผลเก่ายังไม่ได้รับการเยียวยาใดๆเลย
บาดแผลที่สามครับ ดัชนีความสุขของคนไทยครับชัดเจนที่ลดลงไปอย่างฮวบนะครับ
ของประเทศต่างทั่วโลกนะครับโดยประเมินจากอะไรฮะ
รายได้ต่อหัวของประชากรแรงสนับสนุนของสังคมเสรีภาพในการใช้ชีวิตความน่าอยู่ของสังคม
จะเห็นได้ว่าครับจากการนำของการนำประเทศของพลเอกประยุทธ์นะครับ
ตอนแรกเราอยู่ที่อันดับสามสิบสี่ครับ ถือว่าก็อยู่ในอันดับที่มีความต้องการการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
และน่าจะพัฒนาได้ดีขึ้นหากผู้นำของเรามีความรู้มีความชำนาญและมีวิสัยทัศน์
แต่หลังจากการบริหารของท่านครับจากสามสิบสี่เราตกมาสี่สิบหก
จาก สี่สิบหก ตกมาอย่างต่อเนื่องครับ ปัจจุบันเราตกมาอยู่ที่อันดับ หกสิบเอ็ด
ตกต่ำขนาดนี้ภายใต้การบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแบบนี้
เลยเกิดคำถามครับว่าฉะไหนท่านยังไม่ตกเก้าอี้อีก
ทุกท่านครับการบริหารประเทศจากที่ผู้ที่พูดว่าจะขอคืนความสุขให้กับประชาชน
วันนี้ท่านได้นำพาประเทศมาถึงจุดที่ตกต่ำที่สุด
และยัดเยียดความทุกข์ให้กับพวกเราทุกเช้าค่ำซะมากกว่า
ท่านประธานครับ เสือไม่หันไปกินมังสวิรัติฉันใด
คนทำรัฐประหารก็ไม่น่าจะเปลี่ยนนิสัยมาสนับสนุนประชาธิปไตย
หรือคนทำมาหากินฉันนั้น เศร้าใจนะครับ
บาดแผลที่สี่ครับจำนวนนักท่องเที่ยวที่ตกต่ำไป
นักท่องเที่ยวจำนวนนักท่องเที่ยวหายไป
มหาศาล สามสิบสองจุดห้า ล้านคน นี่ยิ่งกระทืบถึงความล้มเหลว
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าของรัฐบาลแบบประยุทธ์ หนึ่งสิ่งที่สำคัญในการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวกลับมาครับ
ก็คือการทำการท่องเที่ยวและการบริหารแบบเชิงรุกซึ่งการทำแบบนี้
ก็จะผลักดันให้เกิดการดึงจุดเด่นภายในประเทศกลับมา แล้วก็กระชากหรือจูงใจให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับ
เลือกที่จะมาท่องเที่ยวประเทศเรา แต่การบริหารที่ต้วมเตี้ยม อืดอาดและเชื่องช้าแบบนี้
ก็เลยทำให้เหตุการณ์ ล่วงล้ำมาถึงณปัจจุบันนี้
บาดแผลที่ห้าครับ รายได้จากภาคการท่องเที่ยว
จากภาคการท่องเที่ยวของเราที่เคยเป็นฮีโร่กลายเป็นฮีโร่ที่ปีกหัก
ไร้การใช้งานเสื่อมประสิทธิภาพเพราะไม่ถูกไปนำใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา
มาดูกันครับว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์มีผลงานอะไรบ้างที่เขาน่าภาคภูมิใจนะครับ
ผลงานที่หนึ่งครับสามารถทำให้รายได้ภาคการท่องเที่ยวของปีหกสี่หายไปถึง หนึ่งจุดหกสี่ ล้านล้านบาท
ผลงานที่สองครับ รายได้จากการท่องเที่ยว ที่หายไป หนึ่งจุดหกสี่ ล้านล้านบาท
รัฐบาลทำรายได้ ศูนย์จุดสามหก ล้านล้านบาททำให้หายไปถึง
นี่คือการแสดงถึงความสามารถในการบริหารประเทศในภาคของการท่องเที่ยวของพลเอกประยุทธ์
ไร้ประสิทธิภาพอย่างแท้จริงรัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือต่างๆนะครับ
แต่ล่าช้าอย่างยิ่งไม่ตอบรับกับปัญหาที่เกิดขึ้น มาตรการต่างๆกระจายไม่ทั่วถึง
การเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการรายย่อยและรายกลางไม่เคยเข้าถึงได้
เงื่อนไขเยอะมีมาตรการออกมาไม่ได้ช่วยเหลือและกดหัวประชาชนมาตลอดเวลาสามปี
ภาคการท่องเที่ยวถือว่าใกล้จะดับแล้วนะครับ
แต่ผมมีความหวังใจจากผู้ประกอบการทั้งหมดที่พูดคุยกันมา
ก็หวังครับว่าจะกลับสามารถฟื้นขึ้นมาได้ในปลายปีนี้หรือไตรมาสหนึ่งของปีหน้า
แต่คงจะยากมากครับถ้าผู้บริหารประเทศยังนั่งอยู่และยังเป็นคนคนนี้อยู่
ยกตัวอย่างเพิ่มเติมครับมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ล้มเหลว
และสร้างความเจ็บปวดให้กับเศรษฐกิจไทยไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่ง
หรือเราเที่ยวด้วยกันนะครับมาดูความล้มเหลวที่หนึ่งนะครับโครงการคนละครึ่ง
แต่กระตุ้นเศรษฐกิจแค่ตื้นเขินไม่ได้มองทั้งระบบเป็นการทิ้งคนไทยไว้ข้างหลังอย่างแท้จริง นะครับ ไม่ได้สร้าง
คือการทำแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นหวังเสียผลถึงระยะยาวเนื่องจากสถานการณ์แบบนี้เราไม่รู้ต้องอยู่ถึงเมื่อไหร่นะครับ
แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้จักลดรายจ่ายหรือเพิ่มรายได้หรือขยายโอกาสให้ประชาชนนะครับ
เราก็ยากที่จะฟื้นและตื่นตัวมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทำเฟสแรกก็ยังมีปัญหาจนถึงปัจจุบัน
ปัญหาที่ได้รับกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือวิธีการจำกัดสิทธิ์อย่างไม่ยุติธรรม
จำกัดสิทธิ์ของคนที่มีสิทธิ์บัตรคนจน สิบสี่จุดห้า ล้านคนก็ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมถึงโครงการนี้
นะครับนั่นแปลว่าไม่ ไม่ได้ควบไม่ได้ครอบคลุมนะครับแล้วก็เสียสิทธิประโยชน์ไปอย่างน่าเสียดาย
ท่านประธานครับโบราณเขาเชื่อว่านะครับว่าชายชาติทหารนั้นต้องมีทั้งระเบียบและวินัย
แต่นายกไทยนั้นไม่มีหัวใจและวินัยทางการคลังเลยครับแม้แต่น้อย
ต่อมาครับความล้มเหลวที่สอง โครงการเราเที่ยวด้วยกัน
ฟังแล้วเหมือนดูดีนะครับทุกคนก็เหมือนจะแฮปปี้แล้วก็ได้ใช้โครงการนี้ในการเดินทางหรืออย่างไร
แต่มันมีอะไรที่ซ่อนเล้นและมีจุดย่อย ยกตัวอย่างมาสามประการให้เห็นนะครับ
โครงการที่มีช่องโหวนะครับเกิดการทุจริตในการตรวจสอบ
มีผู้มาร้องกับทางเราเยอะมากนะครับว่ามีกลโกงมากมายของผู้ประกอบการนะครับ
เปิดให้จองห้องพัก แต่ไม่มีห้องพักการการเข้าพักจริง
นำคูปองไปรับหลังจากเช็คอินไปสแกนจ่ายแต่ก็ไม่มีการซื้อสินค้าจริง
บางโรงแรมบางโรงแรมยังไม่ได้เปิดให้บริการจริงเลยนะครับแต่จดทะเบียนก็ไปรับแล้วก็ใช้สิทธิ์นี้ นะฮะ
เงื่อนไขของการเข้าร่วมโครงการมีความยุ่งยาก ซับซ้อนใช้เวลานาน
การใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังหรือถุงเงินที่ไม่มีเสถียรภาพ ไม่ครอบคลุมนะครับ
แล้วก็จำกัดอยู่แค่ธนาคารเดียวนะครับที่เป็นธนาคารของรัฐในการเข้าร่วมนะครับ
ผมถึงขอเรียกว่าโครงการนี้ไม่ใช่เที่ยวด้วยกันครับ
แต่เป็นโครงการเราพังด้วยกัน
การบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพไร้ความสามารถไร้จริยธรรมของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นำไปสู่ความล่มสลายของประชาชนชาวไทยจนวันนี้
ดังนั้นครับในวันนี้ผมมีฉายาใหม่ที่จะมอบให้กับรัฐบาลที่ประชาชนไม่ได้เลือกมา
นั่นคือรัฐบาลสัตว์เซลล์เดียว
ถามว่าทำไมผมถึงใช้ชื่อนี้ครับ
เพราะว่าสัตว์เซลล์เดียวทั้งร่างกายจะประกอบไปด้วยสัตว์จะประกอบไปด้วยเซลล์แค่เซลล์เดียว
หมายความว่าไม่มีสมองและไม่มีหัวใจ
เสมือนรัฐบาลนี้ครับ ไม่มีสมองไม่มีความสามารถมากพอที่จะบริหารประเทศนี้
และไม่มีหัวใจที่เข้าถึงประชาชนไม่เคยเข้าอกเข้าใจว่าเขาต้องหาเช้ากินข้าวลำบากอย่างไร
ทำให้ยังไม่หมดนะครับการเคลื่อนไหวของสัตว์เซลล์เดียวค่อนข้างช้ามาก
เสมือนรัฐบาลนี้ครับที่แก้ไขปัญหาช้าไม่ทันท่วงที
รู้สึกตัวช้าต้วมเตี้ยมออกนโยบายต่างๆมาตรต่างๆก็ช้าไปหมด
ทำให้ประชาชนต้องอดตายทั้งทางตรงและทางอ้อม
อีกเหตุผลครับสัตว์เซลล์เดียวเป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็ก ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
เหมือนรัฐบาลนี้ฮะที่หาความดีไม่เจอ ซึ่งผมพยายามจะหาอย่างไรก็ไม่ปรากฏครับ
ก็เหมือนกระดาษเปล่าที่พยายามหาผลงานเท่าไหร่ก็หาไม่เคยเจอ
สุดท้ายครับจักรวาลที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นไม่ต้องเดาเลยครับว่าตอนจบ
จักรวาลประเทศไทยในจักรวาลนั้นจะเป็นอย่างไร พังแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
ที่กล่าวมาครับเป็นจักรวาลที่ทรมานประชาชนที่สุด
ผมขอใช้เวลาสั้นๆนะครับเพื่อจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าหากมองย้อนกลับมา
ที่จักรวาลเป็นพรรคเพื่อไทย เป็นรัฐบาล ผมมีความเชื่ออย่างมั่นใจอย่างยิ่ง ว่าประเทศไทยจะดีขึ้นและฟื้นตัวอย่างรวดเร็วอย่างไร มีเหตุผลประกอบครับ ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยนะฮะไม่ใช่ใช้คำพูดลอยๆในการหากิน
เพื่อไทยพูดจริงทำจริงสร้างประชาธิปไตยที่กินได้ไม่เคยเน้นขายฝันหรือจอมปลอมไปวันๆ
โดยสิ่งที่รัฐบาลจะทำนะครับยกตัวอย่างเร็วๆง่าย
การจ้างงานโครงการจ้างงานอย่างรวดเร็ว
การท่องเที่ยวแบบใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแบบ
เชิงหรูหรานะครับเชิงคุณภาพนะครับตลาดใหม่ๆนะครับในระเบียงเศรษฐกิจ
นะครับและรวมถึงการทำการตลาดเชิงลุก ที่พรรคเพื่อไทยจะทำอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งจะเกิดอะไรครับ จะเกิดภารกิจและที่จะทำเนี่ยฮะจะสร้างไปสู่ความสำเร็จ
ข้อที่จะเปรียบเทียบให้เห็นกับจักรวาลของประยุทธ์ว่าเป็นอย่างไร
ที่จะเพิ่มศักยภาพของเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจ
หากเปรียบเทียบกับที่ผมอภิปรายมาจักรวาลประยุทธ์ทำได้ สิบหกจุดล้านล้านบาท
เท่ากับว่า พักเพื่อไทยสามารถทำได้มากกว่ารัฐบาลถึงร้อยละสิบ
ประเด็นที่สองครับอัตราการจ้างงานในภาคการท่องเที่ยว
จะคงการจ้างงานไว้ไม่ให้มีการตกงาน
ซึ่งจะคงการจ้างงานถึง สี่จุดสี่ ล้านคน
ในขณะที่รัฐบาลประยุทธ์ทำได้แค่ สามจุดเก้า ล้านคน
ซึ่งรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยทำจะทำได้มากกว่า ห้าแสน คน
ความสำเร็จที่สามครับรายได้จากการท่องเที่ยว
เราจะสร้างมูลค่าต่อหัวนะครับ
ไม่ว่าการจะสร้างการท่องเที่ยวต่างใหม่นะครับ
ก็จะสร้างรายได้ในภาคการท่องเที่ยวได้ถึง สามจุดศูนย์ ล้านล้านบาท
ซึ่งมากในขณะที่รัฐบาลประยุทธ์ทำได้ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับ
เราทำได้มากถึงสองเท่าของรัฐบาล
ความสำเร็จที่สี่ครับจำนวนของนักท่องเที่ยวนะฮะ
เราจะสามารถสร้างได้ ยี่สิบห้า ล้านคน
ในขณะเหตุผลทั้งหมดที่ผมเอ่ยไป รัฐบาลประยุทธ์สามารถสร้างได้เพียง เจ็ดจุดห้า ล้านคน
เราทำได้มากกว่าถึงสามเท่า
ทั้งหมดนี้ครับเป็นตัวอย่างง่ายให้เห็น
รวมถึงการอภิปรายที่ผ่านมาทั้งหมดนะฮะ
ถ้ารัฐบาลเปิดหูเปิดใจฟังบ้างนะครับแล้วไปปรับใช้
ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้ประเทศชาติเดินต่อได้
แต่ทั้งหมดนี้ครับ จะเห็นได้ว่าจักรวาลที่เป็นเพื่อไทย
รัฐบาลของประเทศไทยจะมีความเจริญขนาดไหน

ลูกหลานของเราจะใช้ชีวิตแบบยั่งยืนอย่างมีความสุขก้าวหน้าอย่างไร
แต่หันกลับมามองตอนนี้สิครับรัฐบาลที่ปกครองโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นำประเทศไปสู่จุดบอดและดับฝันคนมาอย่างยาวนาน
ประเทศไทยไม่ได้เพิ่งเข้าสู่ระบบวิกฤตครับ
แต่ประเทศไทยได้เข้าสู่วิกฤตสูงสุดณขณะนี้แล้ว
หากในรัฐสมัยหน้า ยังคงมีรัฐบาลและรัฐมนตรีแบบนี้
ประเทศไทยคงไม่เหลือความหวังแล้วครับ
ความหวังที่ประเทศจะเดินหน้าต่อไปจะเป็นศูนย์
ความหวังที่ผู้นำระดับโลกที่จะเป็นผู้นำระดับโลกก็จะเป็นศูนย์
ความหวังที่จะทำให้คนรุ่นหลังอยู่แบบไม่ต้องอดตาย
ไม่ต้องไร้อนาคต หนักกว่าเป็นศูนย์ครับถือว่าติดลบ
ดังนั้นครับ เวลาต่อจากนี้เป็นเวลาที่สำคัญครับ
ผมมีบางอย่างที่จะมอบให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นั่นคือนาฬิกาทราย แต่ผมไม่ได้ให้ท่านด้วยความพิศวาสแต่อย่างใด
แต่สิ่งนี้ครับจะเป็นสิ่งที่เตือนใจท่าน
ว่าถ้าหากนาฬิกาทรายนี้คว่ำลงเมื่อไหร่
นับถอยหลังของชีวิตของรัฐบาลท่านได้เริ่มลงแล้วครับ
และเวลาของท่านเชื่อได้เลยว่าใกล้จะหมดลงแล้ว
ดังนั้นอย่าเป็นเสี้ยนหนามของชีวิต
อย่ากีดขวางทางออกของประเทศ
ให้ประเทศไทยและประชาชนไทยได้กลับมามีความสุขอีกครั้ง
บิลเกตนะครับเคยกล่าวว่าคนเกิดมาจนไม่ผิด
แต่คุณตายจนนั้นถือว่าผิด
แต่หากเราไม่ได้อยากตายจน
แล้วเราทำงานตื่นเช้าหาเช้ากินค่ำ
แต่ต้องมาจับถูกมัดมือชก
และต้องตายจนด้วยความผิดพลาดในการทำงานที่ย่ำแย่ของรัฐบาล
อันนี้ถือว่ารับไม่ได้นะครับ
สุดท้ายครับในวันนี้ผมจึงอยากเชิญชวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านนะครับ

คิดเห็นอย่างไรมันถึงเวลาแล้วครับ
ที่เราจะโหวตคว่ำรัฐบาลนี้ทำเถอะครับ
เพื่ออนาคตของพวกเราเพื่ออนาคตของลูกหลานเรา
เวลาของรัฐบาลนี้ใกล้จะถึงจุดจบแล้วครับ

นั่นแหละครับจะเป็น จุดเริ่มต้นของความรุ่งโรจน์ชัชวาล ของประชาชนคนไทย
ดังนั้นครับ ผมจึงไม่อาจไว้วางใจ
คณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรี
ที่ทำลายประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง